ติดตามครอบครัวของดาราสาวคุณอ้อมพิยดากันบ้าง

ล่าสุดเขาแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวเกาะเสม็ดกันทั้งสามคน
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกเลยนะคะ

ก็อดยิ้มตามไม่ได้เลยจริงนะคะเพราะว่าทั้ง
สามคนเนี่ยโชว์ความน่ารักสดใสกันแบบสุดสุดเลยล่ะค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะ
ที่อบอุ่นอบอุ่นดูทีไรก็อดยิ้มไม่ได้จริงจริงซึ่งนอกจากจะรู้สึกยิ้มตามไปกับภาพความอบอุ่นของคุณอ้อม
คุณอาร์ตแล้วก็น้องนาวาคุณพ่อคุณแม่คุณลูกแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้เลยนะว่าคุณแม่อ้อมเนี่ยเขามีการปลูกฝังลูกสาว
ตื่นเช้ามาใส่บาททุกวันแถมยังสนับสนุนเรื่องกีฬา
เพราะขนาดไปเที่ยวทะเลน้องนาวาก็ยังขออวดลีลาเทควันโดสายเขียวริมทะเลให้ได้ดูกันอีกด้วย
ธรรมดาซะที่ไหนนะคุณผู้ชมแต่ที่ต้องร้องว้าวเนี่ยก็คือความสวยเป๊ะของคุณแม่อ้อมนี่แหละค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้อายุอนามจะปลาเข้าไป สี่สิบ กรัตแล้ว แต่เมื่อใส่ชุดว่ายน้ำวันพีชอวดหุ่นเสียให้ได้เห็นในหลายรอบปี
งานนี้บอกเลยว่าความเซ็กซี่ของชีเนี่ยไม่เป็นสองรองใครจริงนะคะคือคุณอ้อมพิยดาเนี่ยนอกจากหุ่นที่สวยเสียแล้วคุณผู้ชม
ใบหน้าผิวหน้าผิวพรรณของเธอเนี่ยยังคงเต่งตึงแล้วก็ สวยงามไม่มีเปลี่ยนเลยนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครได้ดูละครในหลายๆปีก่อนของเธอแล้วมาดูภาพของเธอในปัจจุบันต้องบอกว่าการเวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริงใช่ค่ะ